คดีนี้จับคนร้ายได้แล้วบางส่วนค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมนะคะ
ที่มีนักธุรกิจชายชาวฟินแลนด์อายุห้าสิบกว่า
เขาโดนคนร้ายบุกเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายคือใช้มีดปาดคอเลยจนอาการเขาสาหัสนะคะ
แล้วก็ขโมยทรัพย์สินของเข้าไปได้เงินสดไปสองแสนห้าหมื่นบาท

คนที่เอามีดปาดคอเนี่ยยังหลบหนีอยู่
แล้วคนร้ายบอกว่าสาเหตุที่ไปก่อเหตุนี้
ก็เพราะว่าชายชาวฟินแลนด์คนนี้
พอไปตัดกุญแจเปิดประตูบ้านเข้าไปได้เห็นเงินวางอยู่ในบ้าน
อืมเลยไปตามเพื่อนตามพวกมาแล้วก็มาก่อเหตุเนี่ยค่ะกลุ่มคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ใช้มีดปาดคอ
นายติโมไอนารีพาติเนนนักธุรกิจสัญชาติฟินแลนด์อายุห้าสิบสองปีนะคะ
มีแผลสองแผลแล้วก็ก่อเหตุปล้นทรัพย์ไปได้เงินไปสองแสนห้าหมื่นบาทเมื่อสิบสองตุลาคม
เหตุการณ์นี้เริ่มเรื่องแบบนี้ค่ะนายติโมมีปัญหาเรื่องรถยนต์กับอดีตภรรยาที่หย่าร้างกันไปแล้ว
นายติโมไปแจ้งความเพราะตกลงกันว่าจะขายรถให้กับน้องชายภรรยา น้องชายภรรยานำเงินค่ารถ สองแสนห้าหมื่น บาทไปให้กับนายติโม
ที่โรงพักสพเมืองนครศรีธรรมราชต่อหน้าตำรวจเลยพอนายติโมรับเงินเสร็จสองแสนห้าหมื่นบาทเป็นเงินสดนะคะ
ก็กลับบ้านในตำบลมะม่วงสองต้นอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่เข้าบ้านไม่ได้
ประตูรั้วบ้านเนี่ยอดีตภรรยาล็อกกุญแจเอาไว้ก็เลยไปบอกเพื่อนบ้านให้ไปตามคน มาปลดล็อกกุญแจมาตัดกุญแจให้หน่อย
ก็เลยไปตามนายยุทธภูมิชัยศรีมารอายุสามสิบห้าปีหรือในเสือซึ่งเป็นหนึ่งในคนก่อเหตุนะคะ
ไปตามในเสือมา ปลดล็อกกุญแจแล้วในเสือนั่นแหละเห็นว่ามีเงินก็เลยไปตามเพื่อนมามาร่วมกันก่อเหตุนะคะ
วันนี้ตำรวจจับผู้ต้องหาได้เพิ่มอีกหนึ่งนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้บอกคุณผู้ชมไปว่าจับได้สอง
ตอนนี้จับได้สามคนแล้วอีกหนึ่งคนยังหนีอยู่ก็เลยนำตัวทั้งสามคนที่จับได้เนี่ยค่ะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็เริ่มจากคนต้นเรื่องเลยในเสือเนี่ยนายุทธภูมิค่ะ
คนที่ใส่เสื้อสีชมพูนะคะเขาได้รับค่าจ้างให้ปลดกุญแจบ้านจากนายติโม
แล้วเขาบอกว่าเขาเห็นว่ามีเงินสดวางอยู่ในบ้าน ก็เลยวางแผนเลย
บอกเพื่อนเพื่อนให้รู้แล้วในเสือเนี่ยก็ชวนเพื่อนนัดเพื่อนเสือก็เลยไปรออยู่ข้างนอก
แล้วก็ให้นายสวาสโพชดาหรือว่าว อายุห้าสิบเก้าปีคนนี้ใส่เสื้อสีขาวนะคะ
งัดหน้าต่างบ้านค่ะเข้าไปเอาเงินสดในบ้าน
แต่ว่าไปเจอนายติโมอยู่ในบ้านก็เลยต่อสู้กัน
จังหวะนั้นนายประสิทธิ์อินทรวิจิตรหรือสิทธิ์อายุสามสิบห้าปี
คนนี้เป็นมือแทงที่ยังหนีอยู่นะคะ
คนนี้บุกเข้าไปเอามีดปลายแหลมที่พกมาแทงคอนายติโมจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ส่วนนายปัญญาชัยศรีมารหรือหลังอายุห้าสิบหกปี คนนี้เป็นญาติกับในเสือนะ
มีศักดิ์เป็นอาใส่เสื้อสีเทาคนนี้นะคะ
เขาบอกว่าเขาทำหน้าที่เป็นคนดูต้นทางอยู่นอกบ้านครับ
นี่วางแผนก่อเหตุกันแบบนี้เลย หลังก่อเหตุทั้งสามคนก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ
นครศรีธรรมราชแล้วก็หนีไปทางถนนเรียบคลองชลประธาน
นัดไปแบ่งเงินกันที่บ้านของในหลัง เขาบอกว่าเขาแบ่งเงินกันแบบนี้นะคะ
แบ่งเงินหนึ่งแสนสองหมื่นบาทแบ่งให้นายประสิทธิ์ที่หลบหนีอยู่หกหมื่นบาท
นายปัญญานำเงินส่วนแบ่งหนึ่งแสนสองหมื่นบาทให้นายยุทธภูมิ แล้วก็ตัวนายสวาทเขาก็ได้อีกหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
เขาแบ่งกันนะคะเขาก็ยืนยันด้วยว่า
อดีตภรรยาของนายติโมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็ไม่ได้รู้จักกันด้วย
ทำไปก็คือตั้งใจจะชิงทรัพย์นี่แหละ
นั่นนะคือว่ามันก็ว่าตามเพื่อนกัน เกิดจะ ผมตามชาวบ้านเป็นคนดี เขาว่าจะไม่ไม่ใช่นี่ไรใส่ใส่จะไปทำงานนะ คือมัน
อืมอดีตภรรยาของนายติโมตอนแรก ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เขาก็บอกว่าเครียดมากเลยตอนแรกทั้งตัวเธอทั้งน้องชาย
สุดท้ายแล้วพอจับคนร้ายได้เธอบอกโล่งมากนะคะ
ดีใจมากและขอบคุณตำรวจด้วย
นายติโมบอกกับเธอว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถือเป็นบทเรียนว่าอย่าไว้ใจใครง่าย
ดีใจมากค่ะอย่างน้อยพี่กับน้องชายก็พ้นมณฑินเรียบร้อยแล้ว
และก็ขอบคุณตำรวจทุกหน่วยงานนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธ
และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจนะคะ
ตำรวจก็นำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ครับ
เขาก็ไปขายรถก่อนเก็บเงินไว้ที่บ้าน
ก่อนที่พวกนี้จะมาช่วยงัดบ้านให้ใช่ไหม
นายประสิทธิ์ที่ยังหนีอยู่เนี่ยสามคนบอกว่าเป็นคนแทง

ก็ต้องรอว่าประสิทธิ์จะมาบอกว่าตัวเองแทงหรือเปล่า